มีข่าวที่ดูแล้วสงสารจริง
ไม่รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่ไหน
สำหรับทารกคนนี้ทารกเพศชาย

โดนทิ้งไว้แถวป้ายรถประจำทางแบบนี้ครับ

ก็รับแจ้งว่าเนี่ยมีคนไปเห็นแบบนี้ฮะ
เด็กถูกทิ้งไว้ตรงป้ายรถประจำทางริมถนนสุขุมวิทย์ใกล้ทางเข้า
มูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยตำบลบางปูใหม่ ค่ะ
ตำรวจเขาก็เลยประสานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการไปตรวจสอบดูครับ
ที่เกิดเหตุก็เจอนี่ฮะห่อทารกแบบนี้เป็นเพศชายนะ
มีผ้าขนหนูห่ออีกชั้นหนึ่งที่หัวก็มีหมวกผ้าสีขาวสวมอยู่
บนพื้นเรามีอะไรมีขวดนมวางอยู่ด้วยหนึ่งขวดครับ

เจ้าหน้าที่ก็รีบนำเด็กขึ้นมาอุ้มไว้เลยฮะ
กลัวเด็กจะหนาวครับอุ้มไว้ให้ความอบอุ่นไว้ก่อน
ไปดูตามตัวโอ้โหยุงกัดเพียบคุณผู้ชมฮะ
มีเป็นตุ่มแดงนี่นะ
ก็เลยรีบนำตัวน้องเขาส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลสมุทรปราการครับ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการคุณสุริยาเนี่ยบอกว่า
เขาก็รับแจ้งมาจากชาวบ้านอีกทีนึงว่าเจอเด็กทารกถูกเอามาทิ้งไว้
ใกล้ทางเข้ามูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยเขาก็เลยรีบไปดูครับ
เจอเด็กนอนห่อด้วยผ้าแบบนี้อยู่ใต้หลังรถประจำทางนะเป็นหลังคาตรงนี้แหละ
ขณะนั้นเด็กสภาพร่างกายแข็งแรงดีครับ
อายุหลังคลอดน่าจะประมาณสักหนึ่งสัปดาห์
เนื่องจากว่าดูสายสดือเนี่ยมันแห้งแล้วนะ ค่ะ
ทางผู้กำกับสภบางปูครับพันตำรวจเอกพิสุทธิ์จันทรสุวรรณ
ก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยยังไม่ทราบตัวคนที่นำเด็กมาทิ้งนะ
ว่าเป็นใครมาจากไหนแล้วมาด้วยกันกี่คน
ขณะนี้อยู่ระหว่างให้ชุดสืบสวนครับ
ไปดูเลยไปดูพวกกล้องวงจรปิดแถวนั้นว่า
จะเห็นบ้างหรือเปล่าจะเห็นใครเดินผ่านไปผ่านมาแล้ว
อุ้มเด็กไว้แล้วมาทิ้งไว้ตรงจุดนี้หรือไม่นะครับ
แล้วเดี๋ยวจะไปถามพยานแวดล้อมแถวนั้นว่า
มีใครเห็นไหมมีใครเห็นบุคคลต้องสงสัย

เด็กทารกเพศชายที่พบตอนนี้อาการปลอดภัยดีแล้ว
แต่ยังต้องให้แพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดอยู่นะคุณผู้ชมฮะ
อย่างไรก็ตามครับเดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวคุณพ่อคุณแม่ของเด็ก
ถ้าเจอนะเดี๋ยวจะเรียกตัวมาสอบสวน
เพื่อหาสาเหตุที่นำมาทิ้งและดำเนินคดีต่อไปครับ